ว่าซุปตาคนไหนแบบจะถ่ายโพสต์เซ็กซี่กันบ้างนะคะ
ล่าสุดนะคะไปเจอใหม่ดาวิกานางบอกเลยว่า

จะเป็นเพราะว่าพี่เต๋อเนี่ยนะคะหวานใจเนี่ยห่วงหรือเปล่า

เดี๋ยวไปฟังกันเลยดีกว่าว่าทำไมใหม่ดาวิกาตัดสินใจไม่ถ่ายบิกินี่เลยค่ะ
ซัมเมอร์นี้ อยากจะมีมีแววจะถ่ายเซ็กซี่ให้พี่ดูบ้างไหมคะ? ค่ะ

ถ่ายแบบนี้แหละ โอ้ย
เหรอคะถ่ายลงในไอจีตัวเองง่ายกว่า
ไม่มีใครติดต่อมาเพราะรู้ว่าหนูไม่รับแน่ๆ

ไม่น่านะคะแต่ใหม่เองไม่รับอยู่แล้วค่ะแต่ถ้าสมมุติแบบ ถ่ายรูปลงไอจีเองอันนี้สบายใจกว่า
นะคะ ก็ยุคนี้นะ ถ้าจะดูก็ดูในไอจีได้นะคะ ดาราก็ถ่ายโพสต์กันมากมายกันเลยล่ะค่ะ ใช่